ดูอีกหนึ่งคลิปนะคะเกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วที่ประเทศฟิลิปปินส์
เป็นคลิปของคนหนึ่งเป็นผู้หญิงขี่รถจักรยานยนต์มา
แล้วก็มีกลุ่มเด็กเขาเล่นฟุตบอลกันอยู่
แล้วก็เตะฟุตบอลฟุตบอลกระเด็นออกมา
ตัดหน้ารถจักรยานยนต์ของผู้หญิงคนนี้
จนรถจักรยานยนต์ล้มลงไปแล้วก็เธอไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย
แต่ยังโชคดีไม่ได้บาดเจ็บสาหัสนะคะ
คลิปนี้ต้องบอกว่าเป็นการเตือนใจ

อยู่ใกล้กับทางสาธารณะอันตรายจริง

เห็นเลยว่าเหยียบเข้าไปเต็ม
นะคะ ค่ะ เป็นคลิปวิดีโอที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถยนต์
คือมีเด็กกลุ่มนึงเตะฟุตบอลกันอยู่ในบ้านฝั่งขวามือ
แต่บ้านเนี่ยอยู่ติดถนนแล้วฟุตบอลกระเด็นมาแบบนี้ค่ะ
แล้วผู้หญิงคนนี้เขาขี่รถจักรยานยนต์มาแล้วฟุตบอลตัดหน้าพอดี
คือล้อเนี่ยเหยียบลูกฟุตบอลพอดีเลยคือเป็น จังหวะที่พอดีจริงโอ้โ ฮ
เธอล้มกลิ้งเลยนะคะกลิ้งไปกับพื้นแล้วก็อย่างที่บอกว่าเธอไม่ได้ใส่หมวกกันน็อกด้วย

โชคดีค่ะไม่รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิต
แต่ว่าเหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์เตือนใครที่บ้านอยู่ใกล้ๆกับริมถนนติดถนนแบบนี้นะคะ
เวลาจะเล่นอะไรแล้วก็เสี่ยงที่จะกระเด็นกระดอนออกมาริมถนนเนี่ยต้องระวัง
คนขี่รถจักรยานยนต์เองก็เถอะก็ต้องระวังขี่ใกล้ๆแถวหมู่บ้านหรือไปไหนก็ตาม
พอออกมาแล้วหมวกกันน็อกต้องใส่อย่าอ้าง ว่านิดเดียวเองออกมาแป๊บเดียวใกล้บ้านนิดเดียวไม่ได้ ใช่ค่ะ

บางคนอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวเสียทรงอะเดี๋ยวผมเสียทรงหรืออะไร
แต่ว่าผมเสียทรงยังจัดใหม่ได้แต่ถ้าเสียชีวิตไปทำอะไรไม่ได้แล้วนะคะ